ระยองดีกว่ารับรองว่าจะต้องร้องอื้อหืออาหารแน่เลย
คุณคุณตั้งใจดูหน่อยดูที่ระยองเดี๋ยวคุณจะต้องตื่นตาตื่นใจ
เพราะว่าแม่ค้าสวยเออสวยแค่ไหนเรารีบไปดูเลยค่ะ
แม่ค้าสวยสวยทั้งใจสวยทั้งกายและสวยทั้งชุด
นี่มันธิดา ธิดาทุเรียน ชัด
บอกเลยว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดาทำความรู้จักกันหน่อยนะคะ
ชื่อคุณชนลดาห่างภัยหรือคุณแนนอายุสามสิบ
สาม สวัสดีครับคุณแนนผมชื่อชนะนะครับ ความรู้จักไง โอ้
แนะนำ ตัวเอง แนะนำตัวเองอะคุณแนน ผมชื่อชนะนะครับ สวัสดีครับแนะนำตัว แนะนำตัว เอออืม
เขาอาจจะไม่ได้อยากรู้จักคุณก็ได้นะ เอาปะทู
แต่คุณแนนบอกยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ร้านขายทุเรียน
แล้วเธอก็ดูสิคล่องแคล่วมากในการปอกทุเรียนนะคะ
ลูกค้าเนี่ยมารอต่อแถวซื้อกันเยอะมากไม่ใช่แค่ขอซื้อทุเรียนเท่านั้น
ยังขอถ่ายรูปคู่กับเธอด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคุณแนน อืม
เธอเป็นพิธีกรนะเป็นพิธีกรฟรีแลนซ์รับจ้างในงานต่าง ความสามารถมาก เก่งความสามารถ
มายแต่พอถึงช่วงฤดูผลไม้แบบนี้เธอก็หยุดรับงานเพื่อที่จะมาช่วยครอบครัวขายทุเรียนเป็นไงสวยทั้งกายสวยทั้งใจที่บ้านเนี่ยมีสวนทุเรียนอยู่เยอะนะคะก็เลยอะเมื่อผลผลิตออกมาก็นำมาขาย
ทุเรียนที่ร้านนี้คุณแนนบอกเลยการันตีค่ะ
คุณภาพดีราคาไม่แพงรสชาติอร่อยและมีให้เลือกหลายสายพันธุ์
ขึ้นชื่อมากมากเลยค่ะเขาบอกว่าจะมีการการันตีจากเกษตรจังหวัดอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นใครที่มาซื้อทุเรียนที่ระยองโดยเฉพาะที่ร้านเธอเนี่ยมั่นใจได้ถึงคุณภาพ
แล้วถามถึงเหตุผลที่ใส่ชุดไทยมาขาย เธอบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนช่วงเดือนเมษาเทศกาลสงกรานต์
ก็เลยแต่งชุดไทยมาให้มันเข้ากับบรรยากาศ ก็เลยทำให้ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาขายดิบขายดีนะ
วันหนึ่งเนี่ยเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยกิโลกรัม เยอะเลยนะคะนี่พูดถึงพูดถึงแม่ค้าเวลาแต่งตัวสวยๆไม่จำเป็นต้องแต่งวิวก็สวยได้ เยอะ
แต่งไทยแบบนี้ก็ถือว่าได้เผยแพร่ วัฒนธรรมไทยการแต่งกายสวยแบบไทยด้วยนะคะ
จริงแล้วแต่งชุดธรรมดาก็ได้ขอให้พูดเพราะพูดดีมีรอยยิ้มแล้วก็ที่สำคัญขายของดียังไงลูกค้าก็มาซื้อ
สวย ทำไมเสียงคุณอ่อนโยนลง
สวยและดีมีโอกาสควรไปซื้อ